อบตมหาสนุก
อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงที่แล้วครับ
ว่าวันนี้เนี่ยในช่วงอบตขอโชว์
รับประกันการันตีโดยนายกขนาดนี้เนี่ย

จะสนุกสนานกันขนาดไหน
เชิญครับเชิญเชิญชมกันได้เลยกับช่วง
ตขอโชว์
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักร

เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอน
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล

อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันเยาวยวน
ไม่ตัดสายไม่ตายก็จวนเพราะเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม้ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลายบอกให้รู้ว่าอันตราย
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อันนี้ไม่ใช่ girl gang นะครับ ไม่ใช่ girl group แต่เป็น girl แก่นะครับผม

นะฮะไม่ได้เจอพี่ก๊อตนานนะครับ

เปอร์มากเลยดูเป็นวัยรุ่นแล้วทำไมเป็นร้องเพลงลูกทุ่ง

คุณเจี๊ยบคุณทราบไหมครับว่าเขาทำอาชีพอะไรอาชีพร้องเพลงนี่เป็นอาชีพเสริม
คุณเห็นอย่างนี้นะครับอาชีพก็คือผัดหนูขาย ผัดหนู หนูนาหนูนา อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์พอหยุดเต้นแล้วดู
แก่ๆนะ เมื่อกี้เต้น แล้วอยากจะบอกว่าแก่นะสวนะจ๊ะ สวด้วยสวนี่อะไรจ๊ะป้า สูงวัย โอ้ ขาย ขายดีไหมผัดหนูผัดหนู
ดีครับ อยากกินหนูไปที่ไหนร้านตรงไหน เออ ผมไม่ได้ขาย
ตามร้านไม่มีหน้าร้านครับผมขายใน Facebook อย่าง
รูปรับออเดอร์ทางหน้าจอมือถือเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยคุณเร เอา
ละพักเรื่องแบบว่าหิวหิวที่
เพราะว่ามีช่วงให้คุณได้หิวและได้กินกันแน่
นอนในอบตขอปรุงสักครู่เดียวครับ